คนขับรถรับส่งนักเรียนงงมาก
ขับรถเส้นทางนี้ประจำอยู่
อยู่มีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าเส้นทางนี้เขาได้สัมประธานมา
คุณต้องจ่ายภาษีกับสัมประธานถึงจะผ่านได้

ผ่านทาง เอออะไปดูคลิปเหตุการณ์ครับ
รถที่เขาวิ่งประจำเนี่ยเขามีค่าใช้จ่ายหมดแหละ

จริงๆนะรถที่วิ่ง

บริษัทที่เขาสัมปทานอยู่ เข้าใจไหมครับ คือประจำมันมันมันมันแค่แบบว่าช่วงไอ้นี่เนาะ อนุบาลนะคะ อือฮะ
ถ้าไม่มีเด็กก็จะไม่ได้เข้ามา

ถ้าวิ่งประจำยังไงนะแล้วคุยกับบอก เออ
ฟังแล้วก็งงว่าเส้นทางนี้มันมีสัมประธานตั้งแต่เมื่อไหร่
คนจะขับรถผ่านต้องช่วยค่าสัมประธานเขาด้วยเหรอ
ในคลิปก็เป็นการพูดคุยกันระหว่างผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างรถ
กับคนขับรถรับส่งนักเรียนซึ่งเป็นผู้หญิง
ชายคนนี้อ้างว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานบริษัทรถ
ต้องเก็บเงินกับรถรับส่งนักเรียนที่ขับมาเส้นทางนี้
เพราะเส้นทางนี้มันมีสัมประธานอยู่แล้ว
คุณต้องช่วยจ่ายค่าสัมประธานกับค่าภาษีด้วย
คนขับรถรับส่งนักเรียนก็พยายามจะถามว่าเอาไหนเก็บได้เหรอ
เอามาจากไหนทำไมถึงมาเก็บนี่รถรับส่งนักเรียนนะ
เพราะเธอสงสัยมันเริ่มมีพิรุษครับ
ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งนี้จดทะเบียนไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ

ก็เหมือนจะไม่ได้เก็บเงินอะไรไปนะฮะ
ก็คลิปนี้เพจที่ชื่อว่าข่าวด่วนคลิปเด็ดเฟซบุ๊กเอาไปลงเอาไว้
พร้อมบอกว่ารีดไถรถรับส่งนักเรียนเก็บส่วนรีดไถกับรถรับส่งนักเรียน
บ้าบอคอแตกความอับปรีไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อน
อะไรอย่างนี้นะฮะเนี่ยเขาก็ลงเอาไว้คิดได้ยังไงอะไรแบบนี้
อันนี้เป็นข้อความตามเพจที่ลงเอาไว้เดี๋ยวตรวจสอบกันต่อว่าเส้นทางนี้อยู่ที่ไหนอย่างไร
แล้วผู้ชายคนนี้เป็นใครถึงมาเก็บเงินกับรถรับส่งนักเรียนได้นะครับ ค่ะ